คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นสดใหม่และร้อนแรงมากเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของนักร้องสาวเสียงพินพี่จินตลาภูลาภ
คือทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้รับการติดต่อจากผู้ว่าจ้างงานรายหนึ่งค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจ้างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของฉายาสาวเสียงพินจินตลาภูลาภ
ให้ไปแสดงโชว์ที่ออสเตรเลียผ่านช่างแต่งหน้าคนสนิทของคุณจินตลา
ซึ่งก็เป็นเพื่อนของเธอนี่แหละนะคะ
มัดจำไปแล้วห้าหมื่นบาท
แต่ว่ายังไม่ทันได้เริ่มงานก็ถูกขอเอกสารการทำวีซ่าคืน
ทำให้งานล่มไปโดยปริยายเลย
เธอก็เลยเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้

ติดต่อขอเคลียร์กับคู่กรณีก็ไม่เป็นผล
คือติดต่อไปทางพี่จินตราเนี่ยก็ไม่เป็นผล

ใช่อันนี้คือฝั่งของผู้ว่าจ้างงานนะ
ทีนี้เรามาฟังฝั่งของพี่จินตรากันบ้างนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐต่อสายหาทันทีเลยนะคะ
เพื่อขอทราบรายละเอียดจากพี่จิน
พี่จินยืนยันนะคะว่ารับเงินมัดจำมาจริงค่ะ

เพราะมีการจ้างงานกันนานเป็นปีแล้ว
แต่หลังจากส่งเอกสารเพื่อให้ทำวีซ่า

จู่เขาก็หายไปไม่ได้มีการติดต่อกัน
เวลาผ่านไปนานเธอก็เลยตัดสินใจเอาคิวคืนมา
ซึ่งการยึดเงินมัดจำเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของนักร้องนักแสดงที่สามารถทำได้
ก็คือว่าหายไปโดยไม่มีการคอนเฟิร์มว่าตกลงงานมันยังคงมีอยู่หรือเปล่า
พี่จินก็เลยทำการยึดเงินมัดจำตามที่สิทธิ์ที่ควรจะได้
ถูกต้องแล้วค่ะก็คือมันผ่านระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานจนเกินไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ยึดเงินมาจำห้าหมื่นบาทเอาไว้นี่แหละ
ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ที่เธอเนี่ยทำได้แต่หากคู่กรณีต้องการเงินคืนตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าก็จะคืนให้

งานนี้เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากพี่จินตรากันหน่อยนะคะ
ทั้งทั้งพาสปอร์ตทั้งอะไรส่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เห็นเงียบไปจนเอกสารก็ไปค้างอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เราก็เห็นเงียบไปแล้วเออไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรับงานที่เมืองไทยเลย
ก็เงียบหายไปจนป่านนั้นยังไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นใครยังไง
ก็ได้เงินมาแค่ห้าหมื่นแล้วก็แล้วไปเลย
เห็นเขาเงียบไปวีซ่าก็ไม่ได้อันนี้เงินก็ไม่ได้โอนมาแล้วตกลงนี่สงสัยไม่ได้ไป
ถ้าไม่ได้ไปก็ริบเงินมัดจำก็ตามที่ตามที่มันเป็นสากลใช่ไหมคะสากลคือ เขาค่ะก็ อืม

สำหรับพี่นะพี่คืนให้ได้ชัวร์เลยเอาวันไหนได้ชัวร์เลยเพราะ
อย่างที่บอกแหละหนึ่งเราไม่เคยมีข่าวสองเราไม่เคยคดโกง
ก็คือว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ รออยู่แล้วไม่มีการ confirm ไม่มีการบ่ อกกล่าวค่ะ ใช
จู่ก็หายไปเลยนะคะไม่มีการส่งเงินที่เหลือมาด้วยใช่ไหม
มีเงินที่เหลือคือจ่ายแค่เงินมัดจำแล้วเงินที่เหลือก็ยังไม่ได้
แล้วค่าเครื่องบินล่ะแล้วที่พักล่ะแล้วตกลงคอนเฟิร์มไหม
ก็คือหายไปนานมากเพราะว่างานนี้ติดต่อกันเป็นปีแล้ว
เอาจริงนะถ้าในฐานะของศิลปินนักแสดงเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยึดเงิน
จำนวนห้าหมื่นแล้วตัวเธอเองเนี่ยถ้าเกิดว่าพลาดตรงนี้ไป
ตัวเธอเองก็สามารถที่จะรับงานอื่นได้
ซึ่งมันจะทำให้เธอพลาดโอกาสแล้วก็พลาดการที่จะได้รับค่าตอบแทน
แต่งานนี้งานเดียวมันก็ไม่ถูกต้อง
บอกว่าเดี๋ยวคืนเงินมาจำให้ก็ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยมี
เรื่องประวัติเสียเกี่ยวกับการโกง
หรือว่าเบี้ยวการไปเล่นงานคอนเสิร์ตด้วย
คือตลอดระยะเวลาเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
จากข่าวของพี่จินตรานะคะ

เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าผลสรุปสุดท้ายเนี่ย

จะเป็นแค่การเข้าใจผิดกันเฉยเท่านั้นเอง